เหตุการณ์กระสุนปริศนาจากฟากฟ้าเราอ่านไปแล้วหลายรอบ
แล้วก็ยังมีอีกนะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าคุณไปยิงมั่วขึ้นฟ้าเนี่ยแล้วกระสุนตกลงมา
คือยังไงมันก็ตกกระสุนมันไม่ได้หายขึ้นไปบนอวกาศ
แล้วพอตกลงมาแล้วถ้าถูกลุกหลง มีคน ถูกลุกหลงนี่มันถึงชีวิตได้นะคะ เต แต้มนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอีกแล้วล่าสุดที่ชนบุรี
ตกใส่หลังคาโรงงานด้วยตกใส่หลังคาบ้านคนด้วยนี่นะคะ
เอาพาไปตรวจสอบจุดแรกก่อนนะคะเป็นหลังคาโรงงานผลิตแบตเตอรี่รถยนต์
และรถจักรยานยนต์ในอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
คนงานเขาทำงานอยู่นะคะนั่งประกอบแบตเตอรี่กันอยู่
ได้ยินเสียงดังเปรี้ยงบนหลังคาหลังจากนั้นมีกระสุนปืนค่ะ
ตกลงมาคนงานเขาบอกเฉียวศีรษะไปนิดเดียวเท่านั้นเอง
พอมองที่พื้นอ้าวกระสุนปืนเนี่ยอยู่ทำไมล่ะคะแตกตื่นเลยนะคะ
บางคนก็วิ่งออกไปดูข้างนอกว่ามีใครยิงปืนอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะคะ
สรุปไม่เจอใครนะคะก็เรียกให้คุณตำรวจเข้ามาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ส่วนหมู่บ้านซึ่งอยู่ห่างจากโรงงานไปสามร้อยเมตร
มีเหตุการณ์กระสุนปริศนาเช่นเดียวกันค่ะเป็นบ้านของคุณวันทองพละแสนนะคะ
ก็เล่าให้ฟังครอบครัวนั่งรับประทานอาหารกันอยู่หลายคน
ภายในครัวเนี่ยมันอยู่ใกล้กับซิงค์ล้างจาน
พอทุกคนกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเก็บถ้วยเก็บจานจะเอาไปล้าง
จังหวะที่ยืนล้างอยู่ตรงซิงค์ได้ยินเสียงดังโครม
จากนั้นกระสุนปืนค่ะตกลงมาต่อหน้าต่อตาตอนที่ยืนล้างจานอยู่อะ
คุณวันทองบอกเดชะบุญกระสุนไม่ถูกคนในครอบครัวและไม่ถูกตัวเธอเองด้วยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าถ้าถูกนะโอ้โหจะกลายเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่เลยค่ะ

พวกไอ้พวกยิงปืนน่ะจะยิงเลยถ้าโดนใครก็ไม่อยากให้โดนหรอกเนาะ ครับ
มันอันตรายใครก็ไม่อยากสูญเสียอะไรใช่ไหมล่ะ
ถ้าโดนพ่อแม่ตัวเองล่ะโดนลูกโดนหลานตัวเองล่ะจะรู้สึกยังไงเราก็เสียใจเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
นี่แหละค่ะคุณวันทองฝากฝากไปถึงคนที่คิดจะยิงปืนขึ้นฟ้า
หรือซ้อมยิงปืนเข้าป่าอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ

ไปสนามยิงปืนถ้าอยากซ้อมยิง ถ้ายิง เออใช่
ตามสถานที่สาธารณะนั้นมันอันตรายต่อคนอื่นนะคะ